มันจะขัดขัดนิดนึงนะเพราะว่ามีคุณปู่คนนึงเนี่ย
จะรับหลานชายมาอยู่ด้วยเพียงสามวันหลานอายุเพียงสิบหกปี
แต่ว่าหลานเนี่ยเมายาบ้าทะเลาะโวยวาย
สุดท้ายนะเอามีดมาฟันคอปู่ตายคาบ้านเลยครับ

ในพื้นที่ของบ้านโศกใหญ่นะฮะตำบลลืออำเภอปฐุมราชวงศาที่อำนาจเจริญครับ
เย็นเมื่อวานนี้เองตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบศพนายสมดีชัยโยอายุห้าสิบปี
อันนี้เป็นปู่นะบาดแผลเนี่ยนะถูกฟันด้วยของมีคมบริเวณต้นคอและท้ายทอยรวมสี่แผลครับ
หลังจากฟันปู่ตายเนี่ยนะฮะล่าสุดชุดสืบสวนนำกำลังออกไปตามจับกลุ่มได้ครับ
สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้กลางทุ่งนานะฮะ
ทางด้านของนางหนูลักษิงหาอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตาย
ก็บอกอีกทีหนึ่งว่าน้องชายคือปู่เนี่ยนะปู่ไปรับหลานคนนี้มา จากอุบล
มาอยู่เพียงสามวันเอง
ก่อนเกิดเหตุหลานชายหยิบมีดปังตอที่บ้านของเธอของผู้หญิงคนนี้นะ
ก็มีศักดิ์น่าจะเป็นเป็นย่าไหมเป็นพี่สาวของปู่อีกทีหนึ่งอ่าก็เป็นย่านะฮะ
ก็ไปหยิบมีดปังตอของญาติเนี่ยนะมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปไปฟันฟืน
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงนายสมดีเนี่ยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกหลานทำร้ายถูกหลานทำร้ายนะครับ
จากนั้นนายสมดีก็มีเลือดอาบเต็มตัวแล้ววิ่งไปร้องขอให้คนช่วย
กระทั่งล้มลงไปซุดลงไปหน้าบ้านของญาติ
ผู้ก่อเหตุก็คือหลานก็สารภาพว่าผมเนี่ยเป็นคนลงมือทำร้ายปู่เอง
เพราะปู่เนี่ยพูดจาไม่เข้าหูโกรธแค้นที่ถูกปู่ดุด่า
เรื่องที่เขาไปยุ่งกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเสพยาบ้ามาสองเม็ดก็มีอาการมึนเมายานะครับ
เมืองต้นก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้า
แล้วก็ส่งตัวไปที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กจังหวัดอำนาจเจริญ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ

ยาเสพติดไม่เคยเกิดประโยชน์กับใครเลยจริง